มาเริ่มกันที่ข่าวน่ายินดีของบรรดาแม่ๆกันก่อนเลยนะคะ
ในวันนี้พอดิบพอดีนะคะน้ำหนักแรกเกิดเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียว
รวมไปถึงอีกหนึ่งคุณแม่คนสวยสาวเจนสุดาปานโต
ก็ได้ให้กำเนิดทายาทตัวน้อยไปเมื่อวานนี้
และล่าสุดนะคะมาอัปเดตเรื่องราวชีวิตของวาดที่คุณแม่อย่างชมพู่อารยากันบ้าง

คุณดูสินี่คือคุณแม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

ให้ดูหน้าท้องแบนขนาดนี้คืออะไร
นี่สาบานว่าท้องจริงใช่ไหมคะ
จริงค่ะคือฮาสุดเลยนะ
เมื่อว่าที่คุณแม่แฟชั่นนิสต้าสาวชมพู่อารยา
โพสต์ภาพหน้าท้องของเธอเป็นครั้งแรก
ตั้งแต่มีข่าวดีว่ากำลังตั้งท้องได้หกสัปดาห์
เพราะว่าหุ่นของเธอเนี่ยเพลียวบางสุดนะคะ

ซึ่งก็ทำเอาบรรดาแฟนคลับเข้ามาชื่นชม
การดูแลรักษารูปร่างมาเป็นเวลานานของเธอ
แต่ว่าบางคนก็ออกอาการเป็นห่วงนะว่า
อาการแพ้ท้องเนี่ยอาจจะทำให้ทานอาหารได้น้อย

แล้วก็อวยพรให้สาวชมพู่สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ด้วย
เออแต่ต้องบอกว่านี่คือคนท้องจริงใช่ไหม?
ของจริง โอ้ยอมใจแม่ชมจริงๆ
เอามาดูฝากของแพทย์นับประพาตันตระกูลกันบ้างนะคะ
ก็ถือเลิกดีเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาหนึ่งนาทีในวันนี้
กำเนิดทายาทคนแรกน้องเรสซิ่ง

สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์
แถมต้องบอกเลยว่าจ้ำม่ำน่ารักน่าชังนะคะ
น้ำหนักแรกคลอดนะคะ สามพันหกร้อยหกสิบห้ากรัมค่ะ
โดยมีคุณสามีนักบิดเบ้นอัครกิจหรือว่าเบนท์เรสซิ่ง
ให้กำลังใจด้วยสีหน้าแจ่มใสอยู่ข้างเตียงตลอดเวลาเลยนะคะ
โดยเมื่อช่วงบ่ายก็มีเพื่อนพ้องในวงการทั้งดีเจต้นหอม
ดีเจบุโกะตามไปมอบสร้อยทองรับขวัญหลาน

บรรยากาศที่โรงพยาบาลนี่คื้นเครงมากเป็นพิเศษเลยนะคะ
และที่ถือเลิกดีผ่าคลอดอีกคนก็เห็นจะเป็นคุณแม่คนสวยเจนสุดาปานโตนี่แหละค่ะ
ที่ให้กำเนิดน้องควินซิริสารเมื่อวานนี้เวลาตีห้าห้าสิบเก้านาทีนะคะ

โดยเธอมีกำหนดออกจากโรงพยาบาลในวันพุธนี้ค่ะ
ซึ่งสาวเจนก็ได้โพสต์ภาพความน่ารักน่าชังของลูกชายลงในอินสตาแกรมส่วนตัว
โอ้โหเห็นแบบนี้แล้วก็ชื่นใจเนาะ
ยังไงบันเทิงไทยรัฐก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงกันด้วยนะคะ